ดูเรื่องนี้กันบ้างเป็นตีนแมวเนี่ยขี่บิ๊กไบท์ไปตะเวนลักทรัพย์
แต่ว่างานนี้เขางานเข้าคือไปเจอกับลุงเจ้าของบ้านเขาพอดี
ทีนี้ลุงเจ้าของบ้านเนี่ยสู้สุดฤทธิ์ล็อกคอโจรเนี่ยบีบเป้าลุงด้วยนะ
แต่ลุงเนี่ยมีทีเด็ดกว่าค่ะกัดจมูกของโจรจนเลือดสาดเลยนะคะ
สุดท้ายเนี่ยสภาพเป็นยังไงเอาไปดูภาพกันหน่อยค่ะ
เป็นอะไร ใครกัด เจ้าของบ้านกัดเหรอ เขากัดผมครับ อาจารย์ ทำไมเขาถึงกัด ทำไมเขาถึงกัด ล็อกคอผม ล็อกคอผมแล้วผมหายใจไม่
ออกผมจับ จับให้ปล่อย โอ้โห เป็นยังไงล่ะ โอ้โห ลุงสู้สุดใจอะมาเจอโจรแบบนี้นะคะ
นี่คือนายกิติชัยวงกมลโรศอายุห้าสิบเก้าปีเป็นคนร้ายนะ

อุดรหนองบัวลำพูตำบลนาดีจังหวัดอุดรธานีค่ะ
หลังจากถูกเจ้าของบ้านรวบตัวได้เนี่ย
ก็พบว่ามีนาฬิกาหนึ่งเรือนสร้อยคอทองคำนี่แหละหนึ่งเส้นเนี่ยตกอยู่
ใกล้กันก็พบรถจักรยานยนต์ทะเบียน เก้า กไก่คระฆังหนึ่งห้า
กรุงเทพมหานครของคนร้ายล้มอยู่ด้วยนะคะ
ส่วนนายบำรุงดวงละปาอายุห้าสิบแปดปีเจ้าของบ้านใจเด็ดเนี่ย
ก็เนี่ยแหละค่ะคุณลุงคนนี้โชว์บาดแผลให้ผู้สื่อข่าวดูเหมือนกัน
คุณลุงก็มีแผลที่ข้อศอกแล้วฟันในโยกไปสองซี่ด้วยนะจากการต่อสู้
คุณบำรุงบอกว่าตอนเก้าโมงออกจากบ้านไปห้างกับภรรยา
ใส่กุญแจล็อกประตูหน้าบ้านประตูรั้วบ้านทุกประตู
แต่พอกลับมาบ้านภรรยาเปิดประตูแล้วเห็นโจรค่ะ
ก็เลยตะโกนบอกว่าขโมยขโมย
พอเขาได้ยินเสียงภรรยาเท่านั้นแหละก็รีบลงจากรถ
จังหวะนั้นเองคนร้ายตกใจเสียงภรรยาของเขา
วิ่งสวนออกมาแล้วรีบไปสตาร์ทรถจักรยานยนต์นี่
จะหลบหนีอะนะคะตัวเองนึกอะไรไม่ออกอะ
รีบกระโดดล็อกคอไว้ก่อนจนทำให้คนร้ายล้มเลยค่ะ
สู้กันนะนะ จากนั้นยังกอดรัดฟัดเหวี่ยงปลูกปั้มกับคนร้าย อืม
จนทรัพย์สินที่คนร้ายขโมยไปก็ร่วงหล่นอยู่ที่พื้น
จังหวะนั้นเองตัวเองเนี่ยถูกคนร้ายบีบเป้าด้วยนะ
เออดูสิแต่ตัวเองยอมไหมไม่ยอมฮึดสู้ค่ะ
ใช้ทีเด็ดเลยกัดเข้าที่จมูกคนร้ายไปเต็มแรงจนเลือดออก
แล้วชาวบ้านก็เลยมาช่วยกันจับตัวคนร้ายเอาไว้ได้นะคะ
ฟังเสียงของคุณลุงเจ้าของบ้านกันหน่อยค่ะ ขโมยก็เลยวิ่งออกจากบ้านมา มาสตาร์ทรถ ผมก็วิ่งมาก็ ผลักรถ ล้ม ก็ลุกขึ้นผมก็ล็อกคอกอดรัดฟัดเหวี่ยงกัน นะครับ แล้วมันทำยัง
แล้วก็ มันมาต่อยปากแล้วก็บีบ ครับ ผมอ่อนแรงแล้วพอดีมันหันหน้ามาผมก็เลยกัดจมูกมัน มันก็เลยปล่อย นี่แหละค่ะ คุณลุงเล่าให้ฟังนะ
เขาบอกว่าจากการสอบสวนคนร้ายก็สารภาพว่านี่เป็นการก่อเหตุครั้งแรก
ก็ไม่รู้จริงหรือเปล่าแต่เขาบอกว่าที่ทำไปเนี่ยเป็นเพราะมีหนี้สินเยอะ
ตอนก่อเหตุใช้มีดกรีดมุ้งลวดประตูเหล็กข้างบ้านแล้วเอื้อมมือไปปลดกรอนด้านใน
ก่อนที่จะเข้าไปขโมยกล้องถ่ายรูปสร้อยคอทองคำหนักสองบาทหนึ่งเส้น
สร้อยคอทองคำหนักห้าสิบสตางค์อีกหนึ่งเส้นมีแหวนทองหนึ่งวงพระหนึ่งองค์และเงินเหรียญอีกจำนวนหนึ่งนะคะ
จากนั้นก็เอาทรัพย์สินมาวางไว้ที่ระเบียงหน้าบ้านตั้งใจว่ากำลังจะเข้าไปอีกสักรอบนึงอะ
แต่พอดีเจ้าของบ้านกลับมาถึงก่อนพอดีค่ะ แหมโดนฤทธิ์ กัดจมูกเข้าไป ไม่รอดนะฮะ
ถ้าเป็นหนี้ก็เอาบิ๊กไบท์ไปขายซะครับแล้วก็เงินไปใช้หนี้เขาไม่ต้องไปขโมยของเขา